คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าสุราธานีเนี่ยฝนยังหนักอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเข้ามาสำรวจความเสียหายในบ้านเรือนของตนเองแล้ว
หลังจากที่ระดับน้ำก็เริ่มลดระดับลง
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะเราไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันนะคะจากผู้สื่อข่าวของเรา
คุณนันทพรธวระรายงานจากตลาดเทศบาลชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

ค่ะแม้ว่าเช้าวันนี้นะคะระดับน้ำในเขตเทศบาลชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นจะลดระดับลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
แต่จากการที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงสำรวจตั้งแต่เช้า
พบว่าในเขตตลาดเทศบาลชะอวดเองค่ะ
จุดยังคงมีน้ำท่วมขังสูงเกือบสองเมตรนะคะ
ซึ่งที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นย่านเศรษฐกิจการค้าที่สำคัญ
และได้รับผลกระทบและความเสียหายค่อนข้างมากในช่วงที่เกิดปัญหาน้ำท่วมค่ะ
และที่เห็นอยู่ขนาดนี้นะคะก็คือภาพมุมสูงของตลาดเทศบาลชะอวด
จะเห็นได้ว่าน้ำที่ท่วมสูงได้ขยายเป็นวงกว้างนะคะ
สำหรับตลาดเทศบาลชะอวดนั้นถือว่าอยู่ในจุดที่มีพื้นที่คลองชะอวดล้อมรอบนะคะ
ดังนั้นจึงได้รับผลกระทบจากน้ำโดยตรงและมีน้ำเข้ามาเร็วตั้งแต่วันที่สี่มกราคม
จนถึงขนาดนี้ก็ผ่านมาแล้วสี่วันค่ะเช้าวันนี้บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะ
ก็เริ่มกลับมาสำรวจข้าวของที่ได้รับความเสียหายตามปกตินะคะ
รวมถึงประชาชนชาวบ้านเองก็ออกมาซื้อสินค้าซื้ออาหารสำเร็จรูป
เพราะว่าเรื่องปากท้องก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ ตัดย้อนมาที่ตลาดนะคะ
ถ้าเกิดย้อนไปเมื่อสามวันก่อนภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือพื้นที่อำเภอชะอวด
จะเป็นพื้นที่ที่ น้ำท่วมหนักที่สุดนะคะในทุกพื้นที่
บางจุดน้ำท่วมสูงเกือบสามเมตรชาวบ้านนั้นไม่ได้มีอะไรจะกิน
เพราะว่าตลาดแห่งนี้ถือว่าเป็นตลาดหลักแล้วก็ถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมด
และชาวบ้านเองไม่ทันซื้อเสบียงอาหารไว้ตุนไว้ล่วงหน้านั่นเองค่ะ ตัดมาที่ร้านค้านะคะ
ที่เราเห็นอยู่ขนาดนี้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มที่จะกลับเข้ามา
สำรวจความเสียหายร้านค้าของตัวเองนะคะอย่างเช่นร้านนี้นะคะ
ซึ่งเป็นร้านขายหมูค่ะในวันที่น้ำท่วมเข้ามานะคะ
เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะเก็บเครื่องบดหมูได้ทันทำให้เครื่องบดหมูนั้นได้รับความเสียหายค่ะ
น้ำยังท่วมสูงอยู่นะคะ พี่คะอันนี้คือร้านเราได้รับความเสียหายยังไงบ้างวันนั้นเล่าเหตุการณ์ เอ่อพอดีมัน
นั้นก็น้ำมามาเร็วมากครับ
ฝนตกตลอดเลยช่วงสามสี่วันก่อนหน้านั้นนะครับ
แล้วก็น้ำมาเร็วมากแล้วก็ระดับน้ำนี้มันสูงกว่าปกติ
เพราะว่าผมเครื่องบดหมูเนี่ยปกติจะไม่ถึงที่นี่
จะเอาไว้ตรงนี้ก็ปลอดภัยแล้วแต่ว่าครั้งนี้น้ำเยอะมากครับ
เก็บไม่ทัน เก็บไม่ทันครับ อะไรที่เราเสียหายบ้างมีหมูมีสินค้าที่ตุนไว้แล้วไม่ได้
ก็มีหมูครับหมูนั้นประมาณสองรังสองรังก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
แล้วก็เครื่องบดหมูครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ไฟฟ้า
พัดลมอะไรแบบหม้อกาน้ำร้อนอะไรแบบเนี้ยคิดไหมคะว่าน้ำจะสูงถึงขนาด
ไม่คิดครับไม่คิดเพราะทุกปีทุกปีก็ไม่ถึงขนาดนี้ครับครับ
ตอนนี้เราจะทำยังไงต่อไปจะขนย้ายไปยังไงคะ เอ่อก็คงขายที่เดิมนะครับ
แต่ต้องรอระดับน้ำลดครับผม หวังก็ หวังคือฝนเนี่ยอย่า
อย่าตกเยอะกว่านี้แล้วก็ให้น้ำน้ำลดเร็วเพราะว่าตัวนี้ก็สามสี่วันนี้
คือ รายได้ไม่มีนะครับหายไปตรงนั้นนะครับ ค่ะและนี่ก็คือในส่วนของเสียงของพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ
ยังมีอีกร้านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นร้านขายไข่โดยที่
เจ้าของร้านไม่สามารถที่จะขนย้ายไข่ออกไปได้ทันนะคะและนี่คือแผงแผงไข่ที่แช่น้ำอยู่
ประมาณสามวันได้ซึ่งแม่ค้าบอกว่าอาจจะต้องทำการขายถูกไปนะคะ
อาจจะต้องขาดทุนไปบ้างแต่ก็ยังดีกว่าที่จะทิ้งสินค้าไว้นะคะ
ที่เห็นนี้คือจุดที่ยังคงมีน้ำท่วมขังส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ
เป็นจุดที่พ่อค้าแม่ค้าสามารถนำสินค้ามาขายได้ตามปกติค่ะ
นี่คือแม่ค้าร้านขายไข่นะคะจากนี้ไปเราจะเราจะ ทำไงกับไข่ที่เราได้รับความเสียหาย
ก็คือต้องเราก็ต้องขายในราคาที่ต่ำกว่าต่ำกว่าทุนนิดนึงอะค่ะ
แต่ว่าอย่าให้เราขาดทุนมากเพราะตอนนี้ที่เรามีอยู่มันก็
หายไปเกือบสองร้อยสามร้อยแผงแล้วอะค่ะที่มันหาย
ตอนนี้ที่มีอยู่ก็ประมาณห้าสิบแผงเอง ไข่แช่น้ำไว้กี่วัน
แช่น้ำมันยังถามว่าเรายังเอาไปประกอบอาหารอะ
ประกอบได้นะคะมันไม่ได้เสียมันไม่ได้เน่า
แต่ถ้าเอาไปตั้งขายมันยังอยู่อีกหลายวัน
มันมีโอกาสที่จะเสีย ต้องการความช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
อยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยดูแลช่วย บอกไม่ถูกอะค่ะ
เพราะตอนนี้มันคิดอะไรไม่ออกอะมันตื้ออะค่ะ
เพราะเราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่อยู่ที่นี่มาตั้งหลายปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมเร็วขนาดนี้แล้วสูงขนาดนี้เลยค่ะ
ทั้งที่บ้านที่เคยอยู่น้ำไม่เคยท่วมก็ยังท่วมเลย
และนี่ก็คือเสียงของความเดือดร้อนของบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะ
เห็นได้ว่าทันทีที่น้ำลดวันนี้เป็นวันแรกนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มที่จะเข้ามาในตลาด
เพื่อที่จะขนย้ายสินค้าที่พอจะขนย้ายได้นะคะอย่างเช่นแพ็คน้ำนะคะ
รวมถึงร้านค้าที่อยู่บริเวณข้างหน้านี้นะคะระดับน้ำจะเห็นได้ว่าขอบขอบระดับน้ำ
จากนี้ไปค่ะผล หลังจากน้ำที่ลดระดับลงแล้ว
สิ่งที่ชาวบ้านต้องการนั่นก็คือแผนการเข้ามาฟื้นฟู
รวมถึงเยียวยาสภาพจิตใจของชาวบ้านนะคะรวมถึงการ ชดเชยค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับสินค้าทั้งหมด
เพราะว่าช่วงที่น้ำขึ้นถือว่าน้ำมาอย่างรวดเร็วแล้วก็อยู่ใกล้กับคลองชะอวดนะคะ
เกือบทุกหลังคาเรือนจากการที่ได้พูดคุยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ขนสินค้าออกมาทันค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาพบรรยากาศภายในตลาดชะอวดนะคะ
ตอนเช้าซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะคาดหวังว่าระดับน้ำจะลดระดับลง
เพื่อที่เขาจะได้มาสำรวจความเสียหายแล้วก็กลับมาขายสินค้าได้ตามปกติค่ะ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศภายในตลาดเทศบาลชะอวด นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ